โอ้โหเปิดวันเสาร์มาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ถามคำถามเลยว่าใช่หรือเปล่า

โพสต์ภาพคู่กับคุณลีเดียภรรยาค่ะ

หลายคนบอกว่าเฮ้ยอ่านแล้วชวนคิดไปไกลอยู่เหมือนกันนะคะ

ประมาณว่าเฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นกับช่วงชีวิตที่ดีของเราต่อจากนี้

คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมใช่หรือไม่ใช่

เพื่อนสนิทชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เหมือนกันหมดเลยค่ะ
บอกว่าเฮ้ยนี่คือการประกาศข่าวดีเรื่องลูกคนที่สามใช่หรือไม่
เพราะว่าก่อนหน้านี้สะกิดกันมาหลายทริปแล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะ
แต่จากข้อความร่วมยินดีเนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็คิดเอาไว้ว่าใช่

แต่ยังไม่มีคำยืนยันจากทั้งพี่แมททิวแล้วก็คุณลีเดียนะคะ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าค่ะ
สายตรงไปถามเรื่องนี้กับทางผู้จัดการส่วนตัวเลย
บอกยังไงดีเรื่องราวพี่แมทยังไงดีนะฮะ
คุณผู้จัดการก็บอกว่ายังเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่
เดี๋ยวมีข่าวดีเนี่ยเดี๋ยวกระซิบแน่นอนนะจ๊ะ
เชื่อว่าไม่นานทั้งพี่แมทแล้วก็ลีเดียเนี่ย
จะออกมายืนยันด้วยตัวเองแน่นอนนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าเราก็ยินดีไปก่อนแหละไม่รู้เรื่องอะไร
เออนะก็ถือว่าเป็นโพสต์เรื่องราวดีแล้วกันนะ
อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องลูกเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีละกันคุณผู้ชมค่ะ